เอาล่ะมาถึงเรื่องที่เราต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์กันนะครับ
อย่างที่คุณอริยาได้พูดตั้งแต่ต้นรายการเรื่องของการจอดรถ
ที่จังหวัดประจวบคิริขันเกิดเหตุสลดนี้นะครับ
รถกระบะไหลทับเด็กหญิงวัยขวบเศษบาดเจ็บสาหัส
และเสียชีวิตระหว่างไปส่งโรงพยาบาล
โดยที่เกิดเหตุเด็กหญิงสุดารัฐชูกำลังวัยหนึ่งขวบเศษ
ถูกรถกระบะทับเสียชีวิตที่บริเวณบ้านพัก
หมู่ที่ เจ็ด ตำบลทัพใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบครีขันธ์

นี่ผู้เป็นแม่กอดศพลูกร้องไห้อย่างเสียใจหนักเลยนะครับ
จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
เด็กหญิงสุดารัฐนั่งรถกระบะโตโยต้าคันเกิดเหตุ
กับนายวิสุทธิ์ชูกำลังอายุ สี่สิบแปด ปีซึ่งเป็นคุณปู่
เพื่อไปตัดต้นกระถิ่นที่บ้านไร่มันซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุ
และเอาต้นกระถิ่นมาเลี้ยงแพ้ให้คุณ

ขณะที่คุณปู่ออกไปเอาของหลังรถ
จู่รถเกิดไหลแล้วก็ทับร่างของเด็กหญิงสุดารัฐหลานสาว
ที่เล่นอยู่แถวนั้นจนล้มลง
คุณปู่จึงรีบเปิดประตูรถเพื่อจะเหยียบเบรก
แต่ไม่ทันครับร่างหลานสาวถูกรถทับไปแล้ว
หลังเกิดเหตุได้นำตัวเด็กส่งมูลที่เพชรเกษมหัวหินทันที
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเบื้องต้นแต่ก็ไม่ทันการ
เด็กหญิงเสียชีวิตก่อนมาถึงมูลนิธิ
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว
ขณะนี้เจ้าหน้าที่นำศพเด็กไปโรงพยาบาลหัวหิน
เพื่อให้แพทย์ตรวจชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ